มีช็อตฟิตเฟียสของนางเอกหน้าหวาน
เปรี้ยวหน่อยสะบัดนิดสะบัดหน่อยสุดยอดไปเลย
จ้าช็อตที่นานเนี่ยได้เห็นทีนะคะ

คลิปยาตัวอย่างที่หนึ่งคุณผู้ชมสะบัดซ้ายจิกกล้องขวายิ้มหวานเอ่ยโอ้โห
ปลายตามองกล้องโอ้โหใจเนี่ยมันร้าวใจมันบางไปหมดแล้วแม่จ๋า
ไปดูจากคลิปที่สองอีกมุมเป็นแบบค่อนข้างจะเต็มตัวแต่ว่าเห็นไกลนิดนึงนะคะ
มองจากด้านหลังโอ้โหแต่ออร่าความแซ่บแม่พุ่งไม่น้อยเลย
เสยผมแบบนี้ยิ้มฟาดฟาดโอ้โหเผ็ดปนหวานกัน
คนที่แต่งตัวเรียบร้อยนะแต่พอแบบให้ทำอะไรแบบนี้แววตาแม่แอฟก็มีความเซ็กซี่ซ่อนอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
แต่ชอบความแบบว่าทำนะแต่ฉันก็แอบเขินอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีถือว่าเป็นเสน่ห์นะคะ
เล่นแอป ติ๊กต็อก ซะหน่อยจ้ามากับเพลงสาวบางโพค่ะไปดูลีลาของสาวบางโพคนนี้กันหน่อยนะจ๊ะ
ถ้าเธอชอบคนแสนดีโทษทีฉันแสนสวยว่ะซ่า
โอ้สาวบางโพแบบเวอร์ชั่นคุณแอฟเนาะก็ได้

เบากำลังน่ารักจะทำอีกนะคะเพราะว่าแฟนเรียกร้องชอบแม่แอฟแบบเวอร์ชันนี้สนุกดี

เป็นเนาะเวลาเราคุยกับคนเรียบร้อยเราต้องซอฟต์เสียงเบา